อีกหนึ่งเรื่องราวข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ
เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คุณผู้ชมทางครอบครัวของคุณตายมนัสนันเนี่ยนะคะได้ทำพิธีรดน้ำศพค่ะ
ที่วัดประธานพรอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยมีทีมกู้ภัยศรีราชาค่ะคอยให้ความช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้ด้วย
ทั้งการเคลื่อนย้ายรวมไปถึงมอบลงศพให้ฟรีเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายปฏิพาณบุญยี่
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเพี้ยวเยียงไทยศรีราชา

ยังได้อาสาแต่งหน้าศพให้กับคุณตายมนัสนัน
เพื่อให้ใบหน้าของเธอมีสภาพที่สดใสนะคะ
ในเวลาที่ญาติมาทำพิธีรดน้ำศพด้วยค่ะ
ซึ่งขณะที่แต่งหน้าศพนั้นนะคะช่างเอค่ะ
ได้นำภาพสมัยที่คุณตายเป็นดารานะคะ
ตอนนั้นมาใช้เป็นภาพต้นแบบ
เพื่อให้ภาพจำสุดท้ายของเธอออกมาสวยและดูดีที่สุดอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะทำการแต่งหน้าทำให้น้องดูสดใส
ให้ดูสง่าดูมีจิตวิญญาณขึ้น
เวลาญาติลดน้ำศพช่วงตอนเย็นจะได้ดูไม่อุกอาตาครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ